ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ต่างกันกับโรงแรม
ตอนนี้ธุรกิจนี้กำลังเติบโตมากที่อินโดนีเซีย
แต่ว่าเขาไปเจาะกลุ่มคนชั้นกลางขึ้นไปเพราะว่ามีกำลังซื้อมากหน่อย
แม้มีการเติบโตมากแบบนี้แต่ว่าผู้ประกอบการเขาบอกว่า
เขายังต้องการให้ภาครัฐนั้นช่วยเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน
เพื่อทำให้มันนั้นเติบโตได้มากกว่านี้
เพียงขับรถยนต์ออกมานอกกรุงจากาต้าแค่สองชั่วโมง
ก็จะพบกับรีสอร์ทไฮแลนด์พาร์ค
ซึ่งเปิดให้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
กลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยว
จากการเสนอประสบการณ์แกรมปิ้ง
หรือการตั้งแคมป์กลางธรรมชาติแต่เน้นความหรูหรา
แตกต่างจากการตั้งแคมป์ทั่วไป
รีสอร์ทแห่งนี้มีเต็นท์ที่พัก แปดสิบห้า หลัง
รองรับแขกได้หกร้อยคน
โดยเต็นต์แต่ละหลังประกอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก

โซฟาเบสและเครื่องทำน้ำอุ่น
ค่าใช้จ่ายในการเข้าพักอยู่ที่คืน
ละประมาณ สี่พันเก้าร้อย ถึงกว่า แปดพัน บาท

เมื่อเทียบกับมาตรฐานโรงแรมในอินโดนีเซีย
แต่ไอมาดี้จันดราผู้จัดการรีสอร์ทก็บอกว่า
นี่เป็นราคาที่คุ้มค่า
Di kaki Gunung Salak dan menghadap gunung. Jadi เขาบอกว่ารีสอร์ทนี้มีวิวที่ดีที่สุด

สอร์ทนี้ไม่เพียงแต่ขายทิวทัศน์ที่สวยงามเท่านั้น
แต่ยังรวมถึงมิตรไมตรีของคนท้องถิ่นด้วย
สอร์ทไฮแลนด์พาร์คเลือกสร้างเต็นท์แบบมองโกเลีย
เพราะเป็นการออกแบบที่ทนต่อแผ่นดินไหว
และอากาศแปรปวนรุนแรงต่าง
จากความต้องการสถานที่แกรมปิ้งที่เพิ่มสูง
ทำให้รีสอร์ทเพิ่มจำนวนเต็นท์จาก สามสิบสอง หลังเป็น แปดสิบห้า หลังภายใน ห้า ปี
ปัจจุบันนี้แต่ละเดือนมีผู้เข้าพักเฉลี่ยประมาณ หกพัน คน
เทศกาลที่ยอดจองเต็นต์พักสูงสุดคือช่วงวันหยุดปีใหม่
ไฮแลนด์พาร์ครีสอร์ทประสบความสำเร็จในการดึงดูดนักท่องเที่ยวหลากหลายกลุ่ม
ทั้งครอบครัวเจ้าหน้าที่รัฐบาล และคนทำงานในอุตสาหกรรมน้ำมันการเงินและธนาคาร
ร้อยละสิบของแขกที่พักเป็นชาวต่างชาติ แต่จำนวนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
นี่คืออเล็กซานดราที่กำลังพักอยู่ในเต็นต์แบบมองโกเลียกับครอบครัว
เธอบอกว่าที่นี่เราสามารถสัมผัสได้ทั้งประสบการณ์แคมปิ้งและความหรูหรา ห้องน้ำภายในเต็นท์สะอาดทำให้รู้สึกเหมือนพักอยู่ในห้องพักของโรงแรม
นอกจากเต็นท์ที่พักหรูแกมปิ้งรีสอร์ทแห่งนี้ยังมีเครื่องเล่นวอเตอร์สไลด์สระว่ายน้ำ สปา สนามกอล์ฟขนาดเล็ก และห้องคาราโอเกะไว้ให้แขกที่มาพักได้เพลิดเพลินด้วย
อินโดนีเซียมีแกรมปิ้งรีสอร์ทในหลายพื้นที่
ทั้งบนเกาะชาวาบาหลีและเกาะลอมบอก
จนถึงพื้นที่ห่างไกลอย่างจังหวัดปาปัว
ซับตรานีรวันดา อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีการท่องเที่ยวของอินโดนีเซียเชื่อว่า
แกรมปิ้งได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวที่เน้นความหรูหราระดับบนในอินโดนีเซีย
ที่มีเป้าหมายคือกลุ่มคนชั้นกลาง
โดยเขามองว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้ต้องการแค่ตั้งแคมป์กลางธรรมชาติเท่านั้น
แต่ยังต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกพิเศษ
เช่นสปาร้านอาหารบาร์หรืออื่นด้วย
เหมือนกับความรู้สึกที่ได้รับจากการไปล่องเรือสำราญ
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของอินโดนีเซีย
เผชิญการแข่งขันจากเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเชียงใต้
ซึ่งรวมถึงจากมาเลเซียและไทย
ขณะที่ผู้ประกอบการแกรมปิ้งในอินโดนีเซีย
เรียกร้องการสนับสนุนจากรัฐบาลในการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน
เพื่อส่งเสริมกิจการแกรมปิ้งที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน